พูดถึงเรื่องของการทำการเกษตรแล้วจะพาไปดูเกษตรทำเงินวันนี้

อ้าวรวยกันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
ปลูกผักขายถังหมู่บ้าน
ที่ไหนจะสุขใจ
เท่ากับเข้าแปลงผักรดน้ำเก็บผลผลิตขาย
สร้างรายได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทต่อปี
ที่นี่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ธนาคารผักปลอดสารพิษบ้านแบกจานค่ะ
ชาวตลอดข่าวตามมาเลยจ้า
ที่บ้านแบกจานตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
มาค่ะมาเลือกซื้อผักกันเถอะ
ที่นี่ขายผักหน้าสวนเลยนะคะ
มีผักให้เลือกเยอะมากจริงค่ะ
จ๊ะเอ๋น้องทั้งสามคนเนี่ย

ถึงนั่งซ้อนท้ายมาด้วยแบบนี้
น่ารักมากเลยล่ะจ้า
แปลงผักที่เราเห็นชาวบ้านกำลังรดน้ำอยู่นี้
ชาวบ้านแบกจานเขาเริ่มต้นปลูกผักกันมา
ด้วยการปรับพื้นที่จากที่เลี้ยงสัตว์
แล้วให้ชาวบ้านเข้ามาปลูกผักแทนค่ะ
เป็นการปรับเปลี่ยนสร้างอาชีพสร้างรายได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะเนี่ย
ปลูกผักขายได้ตลอดทั้งปีทำยังไงได้บ้างล่ะคะผู้ใหญ่สังวาน
ในช่วงฤดูร้อนการจะดูแลแปลงผักให้เติบโตอวบอิ่มได้
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
ปีนี้เรามีโครงการว่าเราจะทำสแลนนะคะ
เพื่อที่จะให้สมาชิกได้ปลูกได้ตลอดปีเนื่องจากมีลูกค้าแล้วนะคะ
เราก็อยากให้ปลูกได้ตลอดปีนะคะ
ผู้ใหญ่สังวานคะปีนี้ตลาดขายผักคึกคักไหมล่ะคะ
อยากจะรู้ยอดขายแล้วล่ะค่ะบอกเราชาวตลอดข่าวได้ไหมเอ่ย
ตอนนี้ตลาดของเราก็มีลูกค้ามาซื้อนะคะ ปีนี้มาซื้อ
ยอดขายก็เยอะเช่นกันนะคะ น่าจะได้ถึง ตกล้านกว่าบาทนะคะ
ว้าว แปลงผักปลอดสารพิษที่นี่สร้างรายได้ไม่ธรรมดาเลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งปลอดภัยต่อผู้บริโภคอย่างแน่นอนค่ะ
มีพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าไร่แบ่งเป็นพื้นที่ปลูกผักปลูกข้าวโพด
รวมทั้งสระน้ำและคลองใช้ระบบน้ำบาดานเป็นหลักค่ะ
และที่สำคัญที่นี่มีระบบการจัดการน้ำให้กลุ่มสมาชิก
ด้วยการจัดตั้งมิเตอร์น้ำเก็บเพียงหน่วยละหนึ่งบาทด้วยล่ะค่ะ
ผักที่ปลูกจากธนาคารผักปลอดสารพิษก็ยังได้รับการสนับสนุนจากอบตสังขะ
วางขายในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างในพื้นที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์อีกด้วยค่ะ
รายได้งามและขายผักได้ทั้งปีแบบนี้
ก็เพราะที่นี่มีระบบการจัดการปลูกผักปลอดสารพิษที่เข้มแข็ง
และก็มีตลาดรองรับอย่างเป็นระบบ
แปลงผักทุกแปลงก็เลยกลายเป็นเกษตรทำเงิน
ให้กับเกษตรกรบ้านแบกจานไปเลยนะคะ